ไปต่อกันที่ตัวแม่ในวงการบันเทิงกันบ้าง
คุณมดดำคชาพาคุณผู้ชม

ดูเหมือนว่าเวรกรรมจะตามทันแล้วนะ

ว่าพี่มดดำไปทำอะไรแถวย่านราชพร้าว
ซึ่งเป็นคอนโดหรูซอย สิบแปด

ตกลงเนี่ยซุกหนุ่มคนใหม่คนไหนไว้หรือเปล่านะคะ
หลังจากที่ย้ายเวลามาออนต่อจากไทยรัฐนิวโชว์นะ
สี่ทุ่มครึ่งเนี่ยเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
ลาดพร้าวซอยสิบแปดบ้านฉันอยู่มาตั้งแต่เกิด
มีคนเมาว่าแบบไปซื้อคอนโดคอนโดของน้องเข

ก็จะอยู่ในระแวกลาดพร้าวซอยสิบแปดมาตลอดอะไรอย่างเงี้ย
เพราะเชื่อเพราะปู่ตั้งแต่รุ่นปู่เนี่ยเชื่อ
ว่าเลขหนึ่งกับเลขแปดเป็นเลขมงคล

ก็เลยเชื่อว่าให้ตายยังไงกับตัวเองก็ไม่มีวันย้ายออกจากลาดพร้าวเลขหนึ่งกับเลขแปดหรือซอยสิบแปดแน่นอน
เราเจอกันทุกวันนะฮะหลังไทยรัฐนิวโชว์นะครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เจอกันทุกคืนจันทร์ถึงพระหัสบดีเจอกันแน่นอนฮะ
นี่ค่ะต้องเจอกันอยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะรายการตัวแม่มาแล้ว
เผื่อใครเปิดมาแล้วเจอเลยนะคะก็สี่ทุ่มสี่สิบนะคะ
รู้ลึกแน่นอน ถูกต้องแต่นิดนึงอยากให้พี่มดดำเมาเรื่องตัวเองหน่อย